เดียวกันนะคะเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการอย่างมาก

ที่คุณจะเข้าถึงได้อย่างง่าย
ล่าสุดวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุข
หรือว่าชุดทดสอบอย่างง่ายนะคะ
สำหรับการตรวจหาเชื้อโควิดเพื่อที่จะ
ขึ้นนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้ก็มีการแถลงนะคะ การปลดล็อกชุดตรวจโควิด เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการตรวจหาเชื้อโควิด แล้วก็แก้ไขไม่ให้มีการรอคิวนานนะคะ
โดยการใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า
ที่จะให้ประชาชนใช้ได้ต้องผ่านการรับรองออย.
อนุญาตให้ใช้ชุดตรวจนี้ในสถานพยาบาลเท่านั้น
เพื่อลดระยะเวลาในการรอคอยนะคะ
เพราะฉะนั้นย้ำนะคะสถานพยาบาลเท่านั้นที่จะใช้ได้
ส่วนเร็วนี้จะอนุญาตให้ใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า
ได้เองที่บ้านเพื่อทราบผลที่เร็ว
และลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อนะคะ
โดยกลุ่มควบคุมโรคจะมอบหมายให้ทางจังหวัด
แล้วก็กรุงเทพมหานครกำกับดำเนินงาน
ตามแนวทางปฏิบัติต่อไปค่ะ
ขณะที่ดรฉัดเฉลิมอิสรางกุลณอายุทยา
คณะบดีคณะเทคนิคการแพทย์มหิดลได้บอกว่า
วันนี้เป็นวันแรกค่ะที่จะมีการตรวจโดยใช้รับผิดเทส
โดยเปิด สาม จุดตรวจในกรุงเทพนะคะ
ภาพรวมก็เป็นการเตรียมพร้อมระบบ

วันต่อไปก็จะตรวจให้ได้สูงสุดวันละ สองพัน คน
ก็จะได้ช่วยเรียกว่าทำให้เกิดการตรวจที่เร็วขึ้นนะคะ
ประชาชนลงทะเบียนในแบบฟอร์มของสปสช.
เพื่อนัดเวลาตรวจจะได้รวดเร็วไม่มาแออัดกัน
โดยการตรวจก็ใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีในการรอคอยผลค่ะ

ก็จะใช้วิธีมีขั้นตอนก็คือเงยหน้าเจ็ดสิบองศา
แล้วก็ใช้ก้านสำลีแห่เข้าไปในจมูกหรือว่าในปากนะคะ
ทดสอบก็คือจุ่มไม้ลงในหลอดน้ำยาสกัด
หมุนแล้วก็บีบอย่างน้อยห้ารอบเอาไม้ออก
แล้วก็หยดน้ำยาลงในตลับทดสอบ
รอผลอ่าน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ
ถ้าผลบวกก็ติดเชื้อก็จะขึ้นสองขีด
ถ้าลบหรือไม่ติดเชื้อก็จะขึ้นหนึ่งขีด
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้คร่าวนะคะ
แต่นี้ยังเป็นยังเป็นวิธีการใช้สำหรับเจ้าหน้าที่อยู่
เพราะว่าอันนี้เขาเพิ่งอนุมัติสำหรับสถานพยาบาลใช้นะคะ
ในช่วงเช้าเนี่ยก็ปรากฏว่าหลายคน

เจ้าหน้าที่ต้องตรวจซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง

ยืนยันผลตรวจให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เพิ่งจะรู้ผล
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ การตรวจนี้ก็อย่างว่าล่ะค่ะ
ช่วยลดขั้นตอนแล้วก็ลดจำนวนคนที่มารอการตรวจได้มาก
เพราะว่าอย่างช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหเราเห็นคนไปรอตรวจกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนความคลาดเคลื่อนนะคะที่หลายคนกังวลเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าเจ้าหน้าที่นะคะ ทำอย่างถูกต้องเนี่ย
การคาดเคลื่อนจะเกิดขึ้นน้อยมากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราท่านท่าน
เอาไปใช้เนี่ยอันนี้ต้องมีความรู้เพราะอย่างสมมุติเราเอาไปใช้เอง
บางทีเราแห่เข้าไปเนี่ยมันยังไม่ลึกพอใช่ไหมคะ
ก็จะตรวจไม่ได้ผลนะคะไม่สามารถบ่งชี้ผลที่ชี้ชัดได้นะคะ
ส่วนเรื่องราคานะคะทางออยได้อนุญาตให้สถานพยาบาล
สามารถใช้ชุดตรวจนี้ได้ราคาไม่เกินสี่ร้อยบาท
แต่จะไปหาซื้อตามร้านขายยาหรือร้านค้าทั่วไปตอนนี้ยังไม่มี
เพราะว่าเป็นสินค้าควบคุมของออยค่ะ
ขึ้นอยู่กับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของประสิทธิภาพของชุดตรวจด้วยครับ
ซึ่ง ชุดตรวจที่ ตอนนี้เนี่ยทั้งกรุงเทพกับปริมณฑลนำมาใช้เนี่ย
เป็นชุดตรวจที่อยู่ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ให้การรับรองในเชิงของประสิทธิภาพมาแล้วครับ
จะคลาดเคลื่อนน้อยหรือมากเนี่ยในในเชิงของข้อจำกัดของเทคนิคเนี่ยมัน
มันมีอยู่ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณเชื้อที่คนคนนั้นมีอยู่ในร่างกายเนี่ยมีมากหรือน้อย
ก็ต้องค่อยเรียนรู้นะครับและสร้างความชำนาญให้กับตัวเอง
ในการที่จะทำเองไปเรื่อยนะฮะ